ไปที่สมุทรปราการกันหน่อยดีกว่า คือมันมีงานเกิดขึ้น งานแปลว่ามีคนมารวมตัวกันเยอะ และ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนเยอะก็จะเป็นแบบนี้อะวอหายไปพอดีเลย ตีกันอีกแล้วพี่มิ้ว ตีกันเก่งเหลือเกินนะคะ เป็นงานรับบัวบางพลีค่ะ แต่เดือดปุดๆเลย ปกติแล้วเนี่ยในงานนี้เขาจะมีพิธีรับบัวโยนบัวใน อืม ค่ะ ค่ะ

บางพลีก็เลยคุมตัวเอาไว้มีของกลางเป็นมีดปลายแหลมด้วยแต่เจ้าตัวบอกเขาไม่ได้เป็นคนแทงไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ
แต่ฝ่ายคนเจ็บยืนยันเลยค่ะว่าคนนี้แหละที่เป็นคนแทงผม เพราะว่าผมเข้าไปห้ามชาวเมียนมาที่ไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงชาวไทยก็เลยโดนมีดเนี่ยแทงสวนเข้ามา เบื้องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำคนเจ็บ
แล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ยังไม่ทันที่จะเสร็จสิ้นจากตรงนี้เลย

มีเรือหางยาวพุ่งชนต่อหม้อสะพานข้ามคลองสำโรง

คนขับเรือก็ได้รับบาดเจ็บขาซ้ายหัก

กู้ภัยเสร็จจากงานนั้นปุ๊บวิ่งมางานนี้ต่อนะคะ

แล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
ส่วนชาวเรือแล้วก็ คนอื่นเนี่ย
ทีมกู้ภัยทางน้ำเขาก็ช่วยกันกู้เรือ
ที่จมน้ำให้ออกจากเส้นทางน้ำก่อน
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนนะคะ

แล้วก็ประสานขอกำลังจากโรงพักข้างเคียงเป็นร้อยนายด้วย

และขอความร่วมมือจากชาวเรือให้งดใช้ความเร็ว
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวภายในงานด้วย
นะคะคือการเตรียมงานอะ
มันก็เตรียมกันหลายอย่างเพราะว่างานมันเริ่มขึ้นตอนเช้า

ส่วนงานประเพณีรับบัวเนี่ยนะคะต้องบอกว่า
เป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกเลย
เขาจะจัดขึ้นทุกปีในช่วงวันออกพรรษาค่ะ
โดยคืนก่อนจะถึงวันงานก็จะมีประชาชนและชาวเรือไปปักหลักจองพื้นที่ รอร่วมประเพณีรับบัวสักการะหลวงพ่อโตกันเป็นจำนวนมากเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ นี่คืองานเมื่อเช้านี้ก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่มีเห
ความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้น ในงานมีชาวบ้านสองฝั่งคลองแล้วก็นักท่องเที่ยวเป็นหมื่นเลยนะคะ
มาโยนดอกบัวลงไปในเรือที่องค์หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่
เพราะเขามีความเชื่อกันแบบนี้ค่ะว่า
ถ้าสามารถโยนดอกบัวลงไปในเรือที่องค์หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ได้

ก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างที่ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้นะคะ
ก็เลยเป็นที่มาของงานรับบัวหรือว่างานโยนบัว
ประเพณีชาวพุทธแห่งเดียวในโลก